ทั้งสวยทั้งตลกเลยนะคะคุณซาร่าโฮเลอร์นั่นเองค่ะ
สวยแบบนี้บอกเลยว่าฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นตลกอย่างเดียวจ้า
เกิดเป็นนางเอกด้วยจ้า สมใจมากเลยนะคะนี่
เธอบอกว่าแฮปปี้ต่อไม่รอแล้วนะ
สาวสายฮาซาร่าโฮเลอร์ค่ะตอนนี้อย่างที่บอกไปฝันเธอเป็นจริงแล้ว
ได้เป็นนางเอกเต็มตัวกับเขาสักทีนะคะ
ตัวบอกว่ารอคอยมานานมากแล้วก็ตั้งใจทำผลงานนี้ให้ดีที่สุด
ไม่ให้เสียชื่อตำแหน่งนางเอกอย่างแน่นอนค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยเราจะเล่นยังไงในการเป็นนางเอกเราต้องวางตัวแบบสวยเรียบร้อยไหม
แต่จริงแล้วมันก็คือคาแรคเตอร์ในนิยายจะมีความตลกเข้ามาก็คงจะเหมาะแล้วแหละที่เป็นที่เป็นหนูอะไรอย่างนี้
เคยแบบฝันตั้งแต่เด็กแล้วเวลาถ้าเกิดได้มีโอกาสแสดงละคร
หรือว่าทั้งทีวีเวทีอะไรก็ตามแต่เราก็อยากเป็นนางเอกกับเขาบ้างสักครั้ง
ว่าบอบองใครจะเอามาเป็นนางเอกไม่ได้เรียบร้อยอะไรอย่างนี้
แต่โอกาสนี้มันเป็นของเราแล้วการทำบุญมันส่งผล
ตอนแรกเครียดมากเลยแล้วก็อยากจะทำให้มันดีที่สุด
ก็บอกตัวเองว่ามันคงไม่ยากเกินความพยายามถ้าเราตั้งใจจริง